สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะเห็นหลายคนบ่นว่าร้อนกันมาหลายวันค่ะวันนี้เบาใจได้ค่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะเราพบว่าอุณหภูมิในประเทศไทยของเราโดยรวมเนี่ยจะอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากมีมวลอากาศเย็น
วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะภูเขาไฟเมราปีได้เกิดปะทุขึ้นค่ะมีเถ้าถ่านพวยพุ่งขึ้นฟ้า
ซึ่งภูเขาไฟแห่งนี้ค่ะถือเป็นภูเขาไฟที่อันตรายที่สุดในประเทศอินโดนีเซีย
ถ้าเกิดว่าภูเขาไฟเมราปีเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นค่ะ เถ้าถ่านอาจจะลอยไปไกลถึงประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ